ของธุรกิจส่งมะพร้าวขายที่นครปฐมช่วงโควิด
ได้รับผลกระทบมากก็เลยไปกราบไหว้ขอพรค่ะ
สรุปว่ากลับมาทำมาค้าขึ้นต้องกลับไปแก้บนกันสักหน่อยนะคะ
ไปอีกแล้ววัดสว่างอารมณ์วนกลับไปอีกแล้ว

เพราะมันมีหลายจุดไง ใช่มีหลายฐาน
คุณอาหลูแซ่ลิ้มและคุณอ้วนยิ้มสำราญเป็นสองสามีภรรยาจากจังหวัดนครปฐมนี่แหละอยู่ที่อำเภอสามพรานค่ะ
เป็นเจ้าของสวนมะพร้าวรายใหญ่เอาแตรวงมาแก้บนนี้
สนุกเลยอะ รำเลยและชาวบ้านที่เขาไปวัดวันนั้นโอ้โหได้ยินเสียงแตรวง
มาร่วมงานสิคะ เป็นไดโนเสาร์ยังมาร่วมงานเลย
โอ้โหนี่มันลูกโป่งให้เด็กเล่น
คุณผู้ชมนี่เขามาแก้บนให้กับพ่อปู่ฤษีและหลวงพ่อแป๊ะ
หลังจากธุรกิจฟื้นตัวรายได้ดีกว่าเดิมด้วยนะช่วงนี้
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็เลยมาเต้นร่วมแก้บนไปด้วยเลยนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงโควิดสองสามปีที่ผ่านมา
ประสบปัญหาเศรษฐกิจหนักมาก
เคยส่งมะพร้าวได้ครั้งละหลายตัน

ก็เลยมาบนบานสารกล่าวกับพ่อปู่ฤษีบอก
ให้กลับมาทำมาค้าขึ้น
และเดี๋ยวผมเนี่ยจะจ้างแตรวงมาแก้บน

ขายดีขึ้นเรื่อยดีขึ้นเรื่อยและตอนนี้ดีกว่าเดิม

นอกจากนี้แก้บนเสร็จแล้วคุณอ้วนจุดทูปเสี่ยงทายซะหน่อย
และบนบานด้วยนะบนต่อเลยบนต่อเลย

จะเอาแตรวงอีกชุดชุดใหญ่กว่านี้
ใหญ่แบบไฟกระพริบเลย
มาแก้บนอีกสักรอบ

ไปดูที่แผงซิว่าคุณอ้วนได้อะไร

โอ้โหนี่นี่
จุดธูปจุดเทียนก่อนต้องเรียกเรียกโชคเรียกลาภก่อนนะคะ
ทูปเสียงทายอย่างนี้ ปักไว้ตรงหมากเลย
ทำไมมองไม่ค่อยเห็นแล้วอ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาแล้ว อ่าคุณอ้วนบอกว่านี่แหละถ้าได้โชคได้ลาภนะ
เอาขอก้อนโตด้วยนะไม่เอาก้อนเล็กนะขอก้อนโตนะ
เดี๋ยวแตรวงชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลยรอบหน้าว่าอย่างนั้นค่ะ
อ๋อนี่ยังไม่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเหรอคะพี่อ้วน ใหญ่กว่านี้ค่ะ เอาเป็นเวทีหมอลำ ใหญ่กว่านี้เหรอ อ๋อเป็นรถทัวร์ไง
รถทัวร์เลยแต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่
พูดแล้วอยากไปเลย ได้ยินเสียงนี้ไม่ได้มันจะมีแต่ความสนุกสนาน